บอกว่าผลมติที่ออกมาในวันนี้ก็ยอมรับมติแต่ยังไม่ยอมแพ้
แล้วจะขอสู้ต่อไป ช่วงระหว่างก่อนจะถึงการโหวตเลือกนายกครั้งที่สองเนี่ยที่จะนัดใหม่
เมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยรอฟังกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ระหว่างนี้คุณพิทาบอกว่าคุณพิทากับพักก้าวไกล
ก็จะไปดำเนินการไปดูเรื่องยุทธศาสตร์ในการหาเสียงเพิ่ม
เพื่อให้เสียงถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงครับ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

Later on. วันนี้เราจะศึกษาคุณ

ก็คงจะต้องมียุทธศาสตร์ในการรวบรวมเสียงครั้งใหม่ต่อไป
แล้วก็จะเริ่มลงรายละเอียดนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
ได้ข่าวว่าบางท่านไปต่างประเทศบางท่านไม่อยู่
แพ้แล้วก็จะใช้เวลานี้ในการหายุทธศาสตร์ในการรวบรวบรวมเสียงใหม่

เราจะศึกษาแล้วก็เดินหน้าต่อไปยังไง ก็เห็น
ก็เห็นว่ามันเป็นอุปสรรคที่เราเข้าใจชื่นชมแล้วก็อยากให้กำลังใจวุฒิสภา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอขอบคุณทั้ง สิบสาม ท่านที่กล้าหาญ
แล้วก็ลงมติตามที่ท่านได้เคยสัญญากับพี่น้องประชาชนไว้
ในขณะเดียวกันก็คงต้องศึกษาศึกษาเพิ่มเติมว่าเหตุและผลอะไร
ที่ทำให้หลายคนไม่ได้มีโอกาสมาเป็นองค์ประชุมร่วมด้วยซ้ำไป

เดี๋ยวยังไงขอขออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ สองนี้ถ้าเกิดยังเป็นแบบวันนี้นี่ยังจะไปต่อไหมคะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวต้องวางแผนอันที่สองให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที มีการเตรียมใจเป็นฝ่ายค้านไหมครับ

คุณพิธาครับหากจะได้อีก หกสิบ กว่าเสียงเนี่ยครับเงื่อนไขเดียวให้พรรคก้าวไกลเนี่ยปรับลดในเรื่องเดียวเลยพรรคก้าวไกลจะยอมไหมครับ อ๋ออันนั้น
อันนั้นเป็นการอุปมาอุปไมยที่อาจจะไม่ใช่จริง

คิดก็ได้นะครับก็ขอเวลาให้ให้สภาได้ได้อาจจะ

ยังมีเวลาครับ ถอยวางนโยบายไหมคะคุณพิธาถอยได้ไหมคะ ก็อย่าง
อย่างที่บอกว่าวันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป้าหมาย
ของแต่ละคนในนี้ก็คือเป็นว่า
หมายที่ตรงกันแต่อาจจะประเมินต่าง

ก็จะทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับว่าว่าสิ่งที่

แต่ระยะเวลารอบสองนี่มันก็ไม่ได้นานมากนะคะ ถ้าเทียบกับรอบหนึ่งนี้มันก็มีเวลาในการที่เราจะชูยุทธศาสตร์หรือว่าจุดยืนของเราแต่มันก็ยังแพ้แล้วรอบสองจะมั่นใจได้ยังไงว่าจะชนะ

ก็มีเวลาครับก็เดี๋ยวจะค่อยกัน
ในเวลาประมาณห้านาทีที่คุณพิทาให้สัมภาษณ์สื่อ
ถ้าจับใจความก็คือหนึ่งคงลดเพดานไม่ได้
เป็นสัญญาประชาชนโดยเฉพาะนโยบายเกี่ยวกับมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง

คือคำถามก็คือว่าในช่วงเวลาอีกห้าหกวัน
ก่อนจะถึง สิบเก้า กรกฎาคม ถ้ามีการโหวตในวันนั้นจริง
ในครั้งที่สองจะหาเสียงเพิ่มทันหรือเปล่า